ปีประเทศไทยดินถล่มเกือบ ห้าสิบ ครั้ง
ทำคนไทยเสียชีวิตกว่า ห้าร้อย คน
ร่วมวิเคราะห์ปัจจัยว่าเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
วันพุธนี้ในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์